ก่อนหน้านี้เราบอกให้ลุ้นกันไปสำหรับหนังภาคต่อค่ะ
ที่มีนักบูวินดีเซลจะกลับมารับบทสายลับสุดละห่ำนะคะ
รวมไปถึงที่บอกเอาไว้ว่าเราอาจจะได้เห็น

งานนี้บอกเลยว่าไม่ต้องลุ้นแล้วค่ะ
ได้รับการยืนยันเป็นที่แน่นอนแล้ว
ว่าโทนี่จาหรือว่าจาพนมของเรา
จะได้ร่วมเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงภาพยนตร์แอคชั่นภาคต่อ
ขออภัยค่ะผลงานการสร้างและแสดงนำของวินดีเซล

ที่พระเอกนักบู๊สายเลือดไทยได้ร่วมงานกับ
หลังจากทิ้งห่างจากภาคที่สองไปนานร่วมสิบเอ็ดปีนะคะ

งานนี้ถือได้ว่าเป็นการรวมซุปตาเอเชียเลย
เพราะว่ายังจะมีพระเอกนักบู้ชาวจีนอย่างเจ็ดลีหรือว่าหลีเหลียนเจียนะคะ
ก็ร่วมเสริมคิวบูรวมไปถึงซุปเปอร์สตาร์สาวบอลลีวูด
ทีปิก้าปาทูโกนด้วยนะคะ
งานนี้ค่ะโทนี่จาก็ได้แสดงความรู้สึกเกี่ยวกับการเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้
ผ่านทางเฟซบุ๊กโทนิจาออฟฟิเชียลนั่นเองค่ะ
โดยเขาก็ได้โพสต์ภาพวินดีเซลนะคะพร้อมข้อความบอกว่า

แล้วก็อยากที่จะร่วมงานกับเจ็ตลีด้วยนะคะ
เพราะว่าเชื่อว่าจะต้องสนุกแน่นอน
เป็นผลงานภายใต้การกำกับของดีเจคารุโซ
โดยคาดว่าน่าจะได้รับชมกันพร้อมๆกันเนี่ยปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ Franchise Fast and Furious seven. ใครเป็นแฟนหนังเรื่องนี้รวมถึงเป็นแฟนหนังของโทนี่จาพลาดไม่ได้นะคะไป บู๊ระห่ำเดือดกันได้ปี ค่ะ